ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีนี่พ่อหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ก็ให้คุณพ่อเนี่ยนะช่วยซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วส่งมาให้หน่อย
ผ่อนคืนให้กับคุณพ่อแล้วคุณพ่อไปใช้บริษัทเนี่ย
ปรากฏว่าของส่งมา แกะกล่องดูข้างในมันไม่มีโทรศัพท์
ค่ะ มีแต่พวกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างต่าง ค่ะ
เป็นมือหนึ่งเลยนะฮะเครื่องใหม่นะที่เขายืนยันนะเขาบอกนะครับ
นี่ฮะคนที่สั่งของมานะครับชื่อคุณธวัชชัยบุญนองอายุยี่สิบห้าปี
นี่เป็นคลิปตอนที่เขากำลังเปิดกล่องพัสดุที่พ่อส่งมาให้เป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่
แต่เปิดกล่องมาเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือ มีแต่พวกอุปกรณ์ที่ใช้กับโทรศัพท์
พวกที่ชาร์จหูฟังอะไรพวกนี้นะครับ นี่ฮะ เขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ค่ะ
แล้วก็บอกว่าโทรศัพท์ล่าสุดมือหนึ่งแกะกล่องแต่ไม่มีโทรศัพท์
พนักงานแบบนี้ไม่น่ารักเลยฝากพี่ๆเพื่อนๆในเฟซช่วยแชร์ช่วยโพสต์กันหน่อยครับ
มันหายไปได้ยังไง เราไปคุยกับคุณธวัชชัยนะครับ
คุณธวัชชัยอยู่ในหอพักที่จังหวัดชนบุรีนะครับ นี่ ใครใครส่งมาให้ครับ
แล้วก็เอากล่องพัสดุที่คุณพ่อส่งมาจากบุรีรำมาให้ดู
บอกว่าเขาเนี่ยให้พ่อช่วยซื้อโทรศัพท์มือถือให้โดยเอาเงินจากนายจ้างของพ่อเนี่ยไปซื้อให้ก่อน
แล้วเดี๋ยวคุณธวัชชัยก็จะผ่อนให้กับพ่อให้พ่อเนี่ยเอาเงินไปให้นายจ้าง
พ่อก็ซื้อให้เรียบร้อยเอารุ่นนี้รุ่นนี้ตามที่บอกไปแล้วพ่อก็ส่งพัสดุมาให้
คือพอกล่องพัสดุมาถึงเนี่ยคุณธวัชชัยบอ กว่าด้าน ล่างของกล่องเนี่ยมันเหมือนกับถูกเจาะ แต่ข้อยืนยัน ของ
แล้วเอาสก๊อตเทปเนี่ยมาปิดทับเอาไว้
เขาก็เลยเปิดกล่องดูนะถ่ายคลิปไปด้วยก็นี่เลยฮะ
เจอแต่กล่องโทรศัพท์แต่ตัวโทรศัพท์เนี่ยไม่มี

อยากให้ทางบริษัทขนส่งช่วยตรวจสอบให้หน่อย
ว่ามันมีความผิดพลาดในขั้นตอนไหน

แล้วเราสงสัยตรงไหนครับที่คิดว่าหาตรงไหนครับ

มันเบาๆแรงๆ แล้วก็รอยแล้วก็รอยเทปที่มี ปิดตรงนี้ข้างหนึ่งตรงนี้ข้างหนึ่ง
มันมีรอยเจาะเลยเหรอ อ๋อมีรอยเจาะข้างนะ
แต่พ่อยืนยันว่าส่งมาแล้ว
พ่อแกะเสร็จพ่อก็แกะดูโทรศัพท์ก่อนก่อนส่ง ก็ไม่อยากถ้าเกิดว่าเนี่ยก็ไม่อยากให้ชื่อบริษัทเขาเสียหายอะไร ก็เดี๋ยวต้องไปไล่ดูทีละขั้นตอนนะเนาะ

มีใครเอาไปจริง อืมคุณผู้ชมค่ะ